มาดูเหตุสลดที่เกิดขึ้นในเดือนธันวาคมปี สองพัน
เหตุการณ์ในครั้งนี้เกิดขึ้นในวงการตำรวจครับ
เมื่อดาบตำรวจที่จังหวัดระยองนั้นตัดสินใจก่อเหตุใช้ปืนยิง
ผู้บังคับบัญชาเสียชีวิตบนโรงพัก
หลังจากที่ตัวของดาบตำรวจนั้นตกเป็นผู้ต้องหา
และถูกตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบสวนความผิดนะครับ
กรณีที่กระทำชำเลาผู้ต้องหาชาวลาวครับที่เข้าเมืองแบบผิดกฎหมาย
ครับ สิบห้านาฬิกาของวันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพัน
ดาบตำรวจชินกฤษพุทธิประพาส
เวรควบคุมผู้ต้องขังสถานีตำรวจภูทรปลวกแดงจังหวัดระยอง
ใช้ปืนบุกยิงพันธ์ตำรวจเอกสมชายสุนทวนิก
ผู้กำกับการตำรวจภูทรปลวกแดง
เสียชีวิตภายในห้องทำงาน
และยิงร้อยตำรวจโทบัญญัติสมหา
รองสารวัตรงานป้องกันปราบปรามบาดเจ็บสาหัส
ก่อนเสียชีวิตที่โรงพยาบาลปลวกแดง

ถูกเพื่อนตำรวจวิสามันฆาตกรรมขณะยิงต่อสู้
และเตรียมขึ้นรถเพื่อหลบหนี
เจ้าหน้าที่ชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดและหน่วยปฏิบัติการพิเศษจังหวัดระยอง
เข้าตรวจค้นภายในรถยนต์ของดาบตำรวจชินกฤษ
พบอาวุธและระเบิดจำนวนมาก

กระสุนขนาด เก้า มิลลิเมตร เจ็ดสิบ นัด
ขนาดจุดสามแปดมิลลิเมตรจำนวนสิบแปดนัด
น้ำมันหนึ่งถังและระเบิดขวดจำนวนหนึ่ง
ชนวนเหตุของคดีนี้เกิดจากความเครียด
หลังดาบตำรวจชินกฤษตกเป็นผู้ต้องหาคดี
ละเมิดทางเพศผู้ต้องหาหญิงชาวลาว
ที่ถูกควบคุมตัวอยู่ภายในห้องขัง
จนถูกผู้บังคับบัญชาตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริง
ต่อมามีข้อความแก้ต่างที่ถูกระบุ
ว่าเป็นไลน์ส่วนตัวของดาบตำรวจชินกฤษ
เผยแพร่ยืนยันว่าไม่ได้ทำอย่างที่ถูกกล่าวหา
และอ้างว่าผู้ต้องหาหญิงชาวลาว

และระบุว่าผู้ต้องหาหญิงได้กลับคำให้การแล้ว
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ตามเบาะแสจากคนใกล้ชิด

ซึ่งตกเป็นผู้เสียหายของคดีล่วงละเมิด

ซึ่งยืนยันว่าอดีตลูกจ้างยืนยันกับเธอว่า
ซึ่งขัดแย้งกับคำกล่าวอ้างของดาบตำรวจคู่กรณี
หลังเกิดเหตุพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดา
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยอมรับว่า
กระทบต่อภาพลักษณ์ขององค์กร
ซึ่งได้สั่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมด
รวมทั้งกรณีการปล่อยประละเลย
บกพร่องต่อการเข้าเวรยาม
เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุซ้ำรอยขึ้นอีก

ที่ทางทางภาคสองรายงานมาว่าจริงนะครับ
ท่านผู้กำกับถึงได้ตั้งคณะกรรมการ

คนที่ถูกดำเนินคดีเขาเครียดมากกว่านะครับ
จริงแล้วผมต้องตั้งกรรมการ

ว่าการควบคุมปล่อยปะละเลยขนาดไหน
ถึงมีตำรวจไปทำกับผู้ต้องหาอย่างนี้นะครับ
ผมไม่เอาไว้อยู่แล้วนะครับพอดีเขาตายไปก่อน
คือเรากำชับมาตลอดอยู่แล้วเรื่องพวกนี้นะฮะ นะครับ
แต่ผมไม่รู้ว่าเกิดจากเรื่องส่วนตัวเขาคิดยังไงกับผู้ต้องหานะครับ
ในส่วนการคุมกันผู้ต้องหา จะมีการกำชับไหม ไม่

อยู่แล้วนะครับ อย่างนี้จะเกิดเกียร์ว่างได้ไหมคะ ถ้าผู้กำกับไม่สามารถตรวจสอบลูกน้องได้กลัวจะ
มันมีตามระดับชั้นชั้นอยู่แล้วนะครับ

ผมว่าเป็นเรื่องส่วนตัวของแต่ละคนมากกว่า
การสอบสวนแยกสำนวนเป็นสี่คดี
คือคดีที่ดาบตำรวจยิงผู้บังคับบัญชา

และคดีกระทำชำราวที่ถือเป็นชนวนเหตุของเรื่องทั้งหมด
แม้ผู้ที่ถูกกล่าวหาจะเสียชีวิตไปแล้ว
แต่ตำรวจยังต้องเดินหน้าสะสางคดีต่อ
เพื่อให้สามารถตอบข้อกังขาของสังคมได้
ในทุกประเด็นของการทำหน้าที่ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์
และถือเป็นคดีที่สร้างความสะเทือนใจให้กับประชาชน
และวงการตำรวจส่งท้ายปี
เรื่องนี้จึงถูกบันทึกไว้ให้เป็นบันทึกไทย